ส่วนคดีการฆ่าชายชาวฝรั่งเศส
ขออภัยชายชาวอิตาลี
เป็นการฆ่าเผานั่งยางอำพรางคดี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพิจิตรนั้นนะครับ
แนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ

น่าจะเป็นทั้งภรรยาของผู้ชายคนนี้

ร่วมกับสามีใหม่ของผู้หญิงคนนี้
ซึ่งเป็นชาวฝรั่งเศส
ก่อนหน้านี้มีการจับกลุ่มสามีใหม่ชาวฝรั่งเศส

และสามีใหม่ชาวฝรั่งเศสเนี่ย
ทอดบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น
เกี่ยวกับเรื่องของการฆาตกรรม
ตัวภรรยาเป็นผู้ลงมือฆาตกรรมเอง
ส่วนตัวผมเองเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นสามีใหม่เนี่ย
ผมได้แต่รับรู้จากคำบอกเล่าของภรรยา

แล้วก็ต้องพากันหลบหนีเพราะความเป็นห่วงภรรยา

และสามีก็บอกว่าภรรยาร้องขอให้ไปเป็นบอดี้การ์ดให้หน่อย ครับ
แต่คราวนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวผู้หญิงได้แล้ว
ตัวภรรยาได้แล้วคือนางสาวรุจิราเอี่ยมละไม้
ถูกควบคุมตัวไปสอบปากคำนะครับหลังตกเป็นผู้ต้องหา
ร่วมกับนายอาโมรีลิโก้ชาวฝรั่งเศสสามีใหม่
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและปิดบังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
ด้วยการฆ่าหันศพสามีเก่าคือนายสเตฟานีโจเซฟอายุ หกสิบเอ็ด ปีชาวอิตาลี
แล้วก็นำใส่กระเป๋าเดินทางเอาไปเผานั่งยางอำพรางคดีในป่า
ใกล้กับอ่างเก็บน้ำบ้านบึงทัพจันทร์หมู่สามตำบลแหลมรังอำเภอบึงนาบรางจังหวัดพิจิตรนะครับ
โดยจากแนวทางการสืบสวนทราบว่าคนร้ายทั้งสองคน
หนีไปตั้งแคมป์หลบซ่อนตัวอยู่ในสวนลำไยของชาวบ้าน
ข้างคลองเชียงทองบ้านใหม่ชัยมงคล
ที่ตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากคือหนีฆ่า
หลบซ่อนตัวที่จังหวัดตากนะครับ
จึงตามรวบตัวนายบริโก้ได้คนแรก

บอกไม่รู้ไม่เห็นถึงการฆาตกรรมครั้งนี้

ช่วยจริงเพราะเป็นห่วงภรรยานะครับ

โดยยอมรับว่าที่ผ่านมารู้เรื่องที่
นางสาวรุจิราเอี่ยมละไม้
คิดจะวางแผนจนถึงการลงมือฆ่า
นายสเตฟานีโจเซฟสามีเก่า

จากปากของนางสาวรุจิลานั่นแหละ
ส่วนตัวผมเองไม่มีส่วนในการลงมือฆ่า
ส่วนที่ต้องหลบหนีมาก็เพราะเป็นห่วง
แต่ด้านของนางสาวรุจิลาหลังจากถูกรวบตัวได้นะ

เพราะนางสาวรุจิลาซ่อนตัวอยู่ในป่าคงหิว
ก็เลยออกมาซื้ออาหารกิน

ก่อนจะเดินกลับไปที่สวนลำไยหลังหมู่บ้าน
ซึ่งจุดนั้นแหละเจ้าหน้าที่เขากระจายกำลังในการปิดล้อมไว้แล้ว

มาพอดีจึงบุกรวบตัวไว้ได้นะครับ
ขณะที่นางสาวรุจิลากำลังปีนขึ้นไปหลบหนีซ่อนตัวบนต้นลำไย
เพราะตอนนั้นเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงจุดตั้งแคมป์เลยนะ
ไปพบรถที่แปลงสภาพเปลี่ยนสีจากสีบรอนเงินเป็นสีดำเรียบร้อยแล้ว
ไปพบเต็นต์ไปพบสุนัขไปพบอุปกรณ์ใช้ชีวิตยังชีพต่าง

ท้ายที่สุดจึงตามจับกลุ่มตัวได้
เพราะผู้หญิงขึ้นไปหลบซ่อนอยู่ที่ต้นลำไย

เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะสอบถามสอบสวนนางสาวรุจิลา
ซึ่งเธอก็มีสภาพอิดโรยใบหน้าซูบตอบ
แล้วก็ขณะให้การร้องไห้ตลอดนะครับ
ก็ให้การภาคเศษบอกว่าไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่า
คนที่เป็นคนวางแผนคือนายอาโมรีริโก้สามีใหม่ชาวฝรั่งเศส
เธอไม่เกี่ยวข้องทั้งสองคนโยนกันไปโยนกันมา
คือซัดทอดแบบสวนทางกันเลย

ส่วนรายละเอียดของการสอบสวนเจ้าหน้าที่บอกยังไม่ขอเปิดเผยนะครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าแน่นอนเจ้าหน้าที่คาดเลยว่าน่าจะเกิดจากเรื่องชู้สาว
เนื่องจากผู้ตายเคยจ้างให้นายบริโก้เลิกกับนางสาวรุจิลาด้วยซ้ำเป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนบาท
ปรากฏว่าวันเกิดเหตุนางสาวรุจิลาและนายริโก้นัดนายโจเซฟมาคุย
แต่คุยกันไม่รู้เรื่องตำรวจจึงคาดว่าด้วยการคุยกันตกลงกันไม่ได้
ก็เลยเป็นเหตุให้ลงมือฆ่าสามีเก่านี้นะครับ